คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
กราดยิงกลางงานแต่งงานใจกลางเมืองที่กรุงเทพเลยนะคะ
อันนี้หลักฐานสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานที่พอจะรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วด้วยค่ะ

กลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้มันไปเกี่ยวกับเรื่องของความแค้นสถาบันการศึกษา ครับ

เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ภาพนี้ค่ะซอยสุธิพงศ์๑ทับ๑
ถนนสุทธิสารวินิจฉัยดินแดงอะค่ะกลางเมืองนะคะ
จักรยานยนต์สองคันนี่นะคะที่เราชี้ลูกศรสีแดงเอาไว้
มีคนขี่และคนซ้อนคันละสองคน
ขี่ตามกันมาเหมือนจอดคุยอะไรกันไม่รู้อะค่ะ
แล้วกลับรถ ไปอีกทางหนึ่ง ครับ
คุณผู้ชมคะวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
รถจักรยานยนต์สองคันเดิมขี่มาค่ะนี่ค่ะ
วงจรปิดตัวสุดท้ายรถจักรยานยนต์สองคันเดิมขี่ผ่านไป ครับ
คันแรกคนซ้อนใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีเขียวแต่แขนสีดำ
คันที่สองคนขี่เหมือนกับสะพายเป้ นี่ค่ะ
วงจรปิดนี้คือหลักฐานนะคะ หลักฐานเพิ่มนะคะ
สำหรับเหตุการณ์คนร้ายที่ไปยิงถล่มในงานแต่งงาน
บ้านเขาอยู่ในซอยนี้แหละค่ะบ้านที่จัดงานแต่งงาน
แล้วเหตุการณ์นี้มันอุกอาจมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
คือนายนัทธวุฒิพินิษฐ์ใหม่ถูกยิงหลายนัดมาก
มีคนเจ็บสี่คนเป็นผู้ชายสามเป็นผู้หญิงหนึ่ง
เหตุการณ์ช่วงเย็นเมื่อวานนี้เอง บ้านที่เกิดเหตุค่ะ
บ้านที่เกิดเหตุยังมีรอยเลือดอยู่เลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะแล้วรอยเลือดเนี่ยนะเป็นทางจากหน้าบ้าน
ไปถึงประตูบ้านแบบนี้ นี่คือคราบเลือดค่ะ ครับ
ที่กองเก้าอี้ที่เขานั่งกินเลี้ยงอะนะคะ
จัดวางเอาไว้อยู่เยอะเลยจะมีรถเก๋งสีบรอนเงิน
มีรอยถูกกระสุนยิงเข้าใส่นี่ค่ะเห็นรูกระสุนใช่ไหมคะ
ด้านหน้ารถ มีคนเห็นเหตุการณ์เขาให้ข้อมูล ครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้หลังงานแต่งงานเสร็จพิธี
ช่วงสี่โมงเย็นเขาก็นั่งสังสรรค์กันอยู่สักห้าคน
อยู่กันที่ตรงกันข้ามกับกลุ่มของเพื่อนเจ้าบ่าวอะค่ะ
กลุ่มเพื่อนเจ้าบ่าวเขาเยอะเกือบหกสิบคนเขาก็ดื่มกันอยู่
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาสองสามคันวนผ่านหน้าบ้านที่จัดงานแต่งงานอยู่สองสามรอบ
สักพักหนึ่งมีผู้ชายคนนึงใส่เสื้อสีขาวเดินเข้ามาทำทีเป็นขอชาร์จโทรศัพท์มือถือ
แล้วบอกกลุ่มคนในงานว่า พวกพี่ไม่เกี่ยวนะ แล้วเดินออกไป
จนวินาทีที่ลงมือยิงอะค่ะคนร้ายที่เป็นมือยิงคนแรกเนี่ยนะคะเป็นคนซ้อนนะคะลงจากรถชักปืนแล้วยิงเลย
จากนั้นก็ยิงสาดเข้าไปในงานลักษณะการยิงมันเป็นแบบนี้ค่ะเหมือนเจาะจงไปที่กลุ่มเพื่อนเจ้าบ่าวอะพี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะ
แล้วยิงรัวหลายนัดมากทุกคนต้องหลบใต้โต๊ะเพื่อหนีตายจนผู้ชายที่ใส่แจ็คเก็ตสีเทาอะกระหน่ำยิงผู้ตายจนล้มไปหน้าประตู
แล้วอย่างที่เห็นรอยเลือดนะคะที่เป็นทางที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้ คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้นะคะเชื่อว่าผู้ก่อเหตุตั้งใจมายิงกลุ่มรุ่นน้องเจ้าบ่าวคือเฉพาะเจาะจงเลยอะว่าตั้งใจจะมายิงกลุ่มรุ่นน้องเจ้าบ่าวเป็นการเฉพาะ

แต่เขาก็เขาก็ยิงกาดมาฝั่งนี้เขาไม่ยิงฝั่งนู้น

ที่คนนั่งนั่นตายหมดอะ พี่ก็หลบลงใต้โต๊ะเลยหรือยังไงคะตอนนั้นเป็นยังไง

ถ้าเขายิงก็ไม่เหลือเพราะอยู่ใกล้เอง

ก็แสดงว่าเขาเจาะจงเออเจาะจงยิง
นี่ค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
เหมือนกับเจาะจงกระหน่ำยิง
ถ้าเกิดกราดยิงไปเรื่อยสาดกระสุนไปเรื่อยเนี่ย

เหมือนเจาะจงไปที่กลุ่มรุ่นน้องเจ้าบ่าว

มันเป็นเรื่องของสถาบันการศึกษาไปได้อย่างไร
พ่อเจ้าบ่าวให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะสิบสามสิงหาคมก่อนวันงานจริง
เจ้าบ่าวชวนกลุ่มเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นสิทธิ์เก่าของสถาบัน
มากันประมาณสักห้าสิบคนได้ก็มาสังสรรค์กันตามปกติ
จนวันงานเมื่อวานนี้สิบสี่สิงหาคม
เจ้าบ่าวก็ชวนเพื่อนมาเพิ่มอีก ห้าสิบหกสิบ คนนะคะ
รวมแล้วเพื่อนของฝั่งเจ้าบ่าวเป็นร้อย
นั่งกินกันอยู่ที่สโตเก็บของ
ตรงกันข้ามเยื้องกับบ้านเจ้าสาวอะค่ะ
ดื่มกันตั้งแต่เช้าจนเย็นจนสี่โมงกว่า
ก็เกิดเหตุการณ์ยิงกันเนี่ยนะคะ
เจ้าสาวบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตัวเจ้าบ่าวเรียนจบมาสองปีแล้วค่ะที่ผ่านมาเจ้าบ่าวก็ไม่เคยมีประวัติทะเลาะกับสถาบันคู่อริหรืออะไรสาเหตุอาจจะเกิดจากเพื่อนรุ่นน้องที่ยังเรียนอยู่หรือเปล่าเป็นการทะเลาะวิวาทต่างสถาบันหรือเปล่า
ก็เลยเหมือนกับคู่อริมาล้างแค้น
ในงานงานแต่งงานรุ่นพี่ที่มีการประกาศเชิญศิษย์เก่าเชิญรุ่นน้องอะไรมางานนะคะ
เขาประกาศเชิญทางเฟซบุ๊ก แล้วเหมือนกับว่าสถาบันคู่อริเห็นหรือเปล่า อ่าฮะ ครับ
แล้วรู้ว่าสถาบันนี้จะมารวมตัวกันอยู่ในงานแต่งงานงานนี้เยอะเลย
ตั้งใจมาก่อเหตุหรือเปล่า ครับ
พ่อเจ้าสาวบอกว่าลูกสาวเสียใจมากนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าบ่าวก็รู้สึกแย่มาก
ตอนที่มีเหตุการณ์รัวยิงเนี่ยค่ะเจ้าบ่าวอยู่ชั้นบนของบ้าน
เพราะว่าถึงเวลาที่เขาส่งตัวเข้าหออะไรกันแล้วไงคะ
มีแต่กลุ่มเพื่อนแล้วก็รุ่นน้องอะไรนั่งดื่มนั่งกินกันอยู่ข้างล่าง
ทีนี้ค่ะแต่คุณพ่อเจ้าสาวบอกว่า
ขอไม่ให้สัมภาษณ์อะไรก็แล้วกันนะขอให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ก่อน
เพราะว่ายังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านที่จัดงานแต่งงาน
เขาบอกว่าโอ้โหตอนแรกนึกว่าจัดงานแล้วจุดประทัด
คือมันรัวมากเหมือนเสียงประทัดนะคะ
แต่ก็เอ๊ะแปลกใจว่าทำไมจุดประทัดกันตอนเย็นขนาดนั้น
แต่มันไม่ใช่แค่เสียงดังคล้ายเสียงประทัด
มันมีเสียงคนกรีดร้องเสียงร้องกันลั่นเลยนะคะ

เห็นคนกำลังหามผู้ตายขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลนะคะ

ที่ที่ได้ยินเสียงปืนแล้วมีเสียงกรีดร้องอะครับ
ไวนะได้ยินพอเสียงปืนปั้งแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องกันอะไรกัน
แล้วก็แบบเหมือนชุลมุนวุ่นวายกันไปหมด
พอได้ยินเสียงเขากรีดร้องก็เลยวิ่งไปดู
วิ่งไปดูแล้วก็ว่าโดนยิงกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ครับ ต อนที่ไปดูจุดที่เห็นพี่ไปดูจุดไหนยังไงคะ อ๋อแอบดูเออไปทะลุไปฝั่งนู้นแล้วภาพที่เห็นเป็นยังไงบ้างพี่ที่พี่แอบดู ไปแอบดูในลานจอดรถ ก็เห็นเขา

แขนขึ้นรถกระบะกัน น้องผู้ชายใช่ไหม ใช่น้องผู้ชาย คุณผู้ชมคะตามภาพในกล้องวงจรปิด
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นมีการตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเหมือนสำรวจเส้นท

ใช่สงสัยมาดูเส้นทางลาดเรามาดูเส้นทางหลบหนีอะไรแบบนี้
คือวัดระยะจากบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปทะลุถนนสุธิศาล

แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็น่าจะหนีไปทางปากซอยห้วยขวางได้
ทะลุแยกสุธิศาลถนนวิภาวดีรังสิต
ทีมข่าวได้ข้อมูลมาว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยค่ะน่าจะขี่รถหลบหนีไป
เส้นทางมุ่งหน้าถนนรัชดาพิเศษลอดใต้อุโมงไปนะคะ

ไปโผล่สอนอสุทธิศาลเลยนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับในเอกชาวบ้านในพื้นที่อีกคนค่ะ
เขาเล่าว่าเมื่อวานนี้เขาเดินออกมาจากหอพัก
ไปซื้อกับข้าวเจอกลุ่มวัยรุ่น สี่ห้า คนคล้ายกับกลุ่มนักเรียนช่างเหมือนคุยวางแผนอะไรกันก็ไม่รู้ใต้ตึกอะค่ะแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็รีบเดินผ่านไป มีการพูดคุยหรือว่าวางแผนอะไรกันไหมที่เราสังเกตเห็น อ่าผม เหมือนจับใจความไม่ได้ครับแต่เขาคุยกันอะไรประมาณนั้น อ๋อการแต่งกายเขาเป็นยังไงบ้างเราเห็นเหมือนคนมิดไหม ก็ทรงช่างนะพี่ตอนนั้นหน้าเปิดหมดทุก
คนเลย ใช่ครับหน้าเปิดทุกคน ชุดนอกครับเป็นแบบ กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบอะไรพวกนี้ ส่งช่างมาใช่ไหม เขานั่งคุยกันอยู่นานไหมคะตอนนั้นใช้เวลานาน พอสมควรนะพี่จนผมออกไปซื้อข้าวเสร็จแล้วผมก็กลับมาก็ยังอยู่
ทีมข่าวของเราไปที่วัดลาดประเขา
ไปคุยกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทางครอบครัวยังไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ให้ข้อมูลสั้นกับทีมข่าวอะค่ะ
ว่าตัวผู้เสียชีวิตจริงแล้วก็เรียนจบมานานแล้วนะคะ
ผู้กำกับการสอนอสุทธิศาลก็บอกว่า

กำลังเร่งตามตัวกลุ่มที่ก่อเหตุก็เนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจบอกเลยว่าปมเหตุหลัก
น่าจะเป็นความขัดแย้งเรื่องสถาบัน
คู่อริต่างสถาบันอย่างนี้ค่ะ